คุณผู้ชมฮะมาติดตามคดีหญิงม่ายที่เสียชีวิตนะครับ
โดยทางญาติแล้วก็ลูกสาวเองก็ยังติดใจการเสียชีวิตของผู้เป็นแม่
ว่าถูกด้ามไม้แข็งแทงอวัยวะเพศหรือเปล่านะครับ
ทางลูกสาวแล้วก็ญาติก็เดินทางไปทำพิธี
ในการขอรับศพผู้เป็นแม่เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนานะ
ผู้เป็นลูกก็ไหว้วิญญาณแม่นะคุณ
บอกว่าวิญญาณแม่ช่วยบอกหน่อยว่าใครเป็นผู้กระทำผิดนะครับ
เพราะว่าอยากจะได้รับความเป็นธรรมให้กับผู้เป็นแม่ด้วยนะครับ
แล้วก็ลูกสาวก็เปิดเผยบอกว่าตอนนี้คุณชีวิตลำบากมาก
จริงมีแม่เป็นเสาหลักของครอบครัวนะ
แล้วก็ลูกสาวก็มีอาชีพทำอะไรรู้ไหม
ตามแม่ไปขายดอกไม้ตามร้านอาหารตามผับต่างเนี่ย

และตอนนี้เหลือเงินอยู่ในสมุดบัญชีแค่ห้าสิบแปดสตางค์คุณ
คือนางสาวจีรสาหรือว่าแหวนอายุยี่สิบเอ็ดปี
ลูกสาวของนางจิราวัลแม่ม่ายที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับ
เดินทางมาพร้อมกับญาติเพื่อรับศพที่อาคารนิติเวศ
โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
เพื่อไปทำพิธีบำเพ็ญกุศลที่บ้านในตำบลนาพรุ
อำเภอพระพรมจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นคืนแรกนะครับ
ซึ่งระหว่างที่มีการจุดทูบก็มีญาติรายหนึ่ง
บอกกล่าวกับวิญญาณผู้ตายบอกขอให้ช่วยเรื่องคดีให้มีความคืบหน้า
ขอให้ตำรวจจับตัวคนร้ายที่ทำให้เสียชีวิตนะครับ
ขณะที่ลูกสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเธอเหนื่อยมาก
เพราะว่าถูกตำรวจเรียกสอบปากคำหลายต่อหลายครั้ง

แทนที่จะไปสอบปากคำอีกฝั่งบ้าง
ลูกสาวบอกสอบปากคำแต่ฝั่งเราจนเราเหนื่อยหมดแล้ว
แล้วก็มันยังมีประเด็นเรื่องของเสื้อผ้าของแม่
ที่ถูกเผาเอาไปทิ้งบ่อเกลอะอีก
อันนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นใหม่หรือเปล่า
เรื่องของชุดชั้นในของแม่ที่ทางคนของรีสอร์ทเก็บไปทิ้งขยะ
อันนี้ทำไมตำรวจไม่ไปสอบปากคำอีกฝั่ง
หรือทางรีสอร์ทเขามาสอบปากคำแต่ทางเรา
แล้วก็การสอบปากคำบ่อยหลายครั้งหลายชั่วโมง
จนมารับศพแม่ล่าช้าไปหนึ่งวัน
ที่ผ่านมาก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาแม่รวมกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
เธอเองนั้นก็มีฐานะยากจน

ทำมาหาเลี้ยงตัวเองมาตั้งแต่อายุห้าขวบ
นี่เธออายุแค่ สิบแปด สิบเก้า ปีเองนะคุณนะนะครับ
คือตอนนี้ไม่มีเงินแล้วในการที่จะวิ่งเต้นในเรื่องของคดีความ
ไม่มีค่าไม่มีเงินเลยในการใช้จ่าย
พอมาเกิดเรื่องก็ต้องวิ่งเรียรายรวบรวมจากญาติพี่น้อง
หยิบยืมมาบ้างแหละจนกลายเป็นหนี้เป็นสิน
และยังต้องนำศพแม่มาทำพิธีอีกนะครับ
ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะหาเงินทุนจากที่ไหน
เพราะมีเงินติดตัวในบัญชีธนาคาร
ยอดเหลือเพียงแค่ห้าสิบแปดสตางค์
ไม่ถึงบาท เออส่วนที่ติดตัวอยู่เนี่ยมีไม่กี่ร้อยบาทนะครับ ค่ะ
แล้วก็ทางญาติเองก็ยังไม่ได้กำหนดกันเลยว่าจะสวดบำเพ็ญกุศลกี่คืน
เพราะจะรอฟังผลชนะสูตรอีกครั้งด้วยนะครับ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับนางแข้งภรรยาหลวง
ซึ่งเป็นคู่กรณีของผู้เสียชีวิต
ก็ได้เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาที่โรงพักแล้วนะครับ
ซึ่งตำรวจได้สอบปากคำเพิ่มเติมโดยแยกกันสอบ
กับลูกคือทั้งลูกสาวแล้วก็ลูกชายของนางแข้งนะครับ
แล้วก็มีการแจ้งข้อหาอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะ
โดยนางแข้งถูกแจ้งสามข้อหาก็คือ
ทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ

และสามร่วมกันลักทรัพย์
ขณะที่นางสาวฝนลูกสาวของนางแข้งถูกแจ้งสองข้อหา

จากกรณีที่มีการส่งภาพผู้เสียชีวิต
ไปทางข้อความส่วนตัวของลูกสาวผู้เสียชีวิตนะครับ
ส่วนนายปอนลูกชายของนางแข้ง

เพราะตอนบุกไปรีสอร์ทบุกไปสามคนนะคุณนะ
แข้งแล้วก็ลูกสาวกับลูกชายนะครับ
นี่ฮะนายปอลูกชายเนี่ยนะครับ
คนที่นางแข้งบอกให้ช่วยยกคนเจ็บขึ้นเปรย์หน่อย

คือร่วมกันลักทรัพย์และทำร้ายร่างกายนะครับ
นางสาวฝนลูกของนางแข้งบอกว่า
ข้อหาที่ตำรวจตั้งก็ยอมรับไม่ปฏิเสธ
จากนี้ก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย

แสดงว่าตำรวจก็มีหลักฐานที่ชัดเจนเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าตำรวจยังไม่ได้สรุปสำนวนทั้งหมด

ใช่ค่ะแล้วตามข่าวนี้มาตลอดทั้งอาทิตย์เลยนะคะ